มาคุณผู้ชมถ้าจำกันได้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เรานำเสนอเรื่องราวของวาดที่คุณแม่
ลงในไอจีแล้วหนุ่มคนดังกล่าวก็ยังไม่จบค่ะ
ยังส่งข้อความมาข่มขู่อีกบอกว่าจะอุ้มเธอไปฆ่า
พร้อมกับเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของแน็ต
ไม่หยุดเลยคือเข้ามาป่วนเลยค่ะ

แน็ตพร้อมด้วยสามีก็คือคุณเป๊กรัฐภูมิเนี่ย
หอบหลักฐานเข้าไปแจ้งความกับทางปอทเลย
แล้วก็บอกว่าที่ตัดสินใจมาแจ้งความ
เพราะเธอรู้สึกไม่ปลอดภัย

นอกจากว่าจะส่งภาพอนาจารย์มาคุกคามเธอแล้ว
ยังมีการหมินประมาทด้วยบอกว่าลูกในท้องของเธอตอนนี้
ไม่ใช่ลูกที่เกิดกับสามีหนุ่มเป๊กอีกด้วยรุนแรงมาก
เขาบอกว่าพี่เป๊กเก่งนักใช่ไหม
เลยสามีโหดมากใช่ไหมเดี๋ยวจะส่งคนมาอุ้มเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ก็บอกว่ากฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้

แต่ว่าไม่โดนจับไม่โดนอะไรเลย
เขาดูไม่กลัวเลยอะค่ะ
เขาก็ยังบอกว่าแบบเหมือนลูกในท้องไม่ใช่ลูกของพี่เป๊กอะไรประมาณนี้ค่ะ

ต้องแจ้งความแล้วก็แล้วก็จะจับตัวให้ได้
เพราะว่าจะได้มาเป็นตัวอย่าง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนในวงการบันเทิง
ถูกคุกคามทางเพศเลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งจริงแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายกรณีที่เรานำเสนอกันไป
ผู้หญิงอย่างเราก็ต้องระวังตัวกันดีด้วย
ใช่ค่ะขอให้ตำรวจจับให้ได้นะคะ